ไปดูสีสันที่วงการละครเพลงกันบ้างนะคะ

ที่คุณผู้ชมนะจะได้สัมผัสรูปแบบแบบใหม่ค่ะ
เป็นเวทีแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ
ซึ่งบรรยากาศเปิดตัวจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ได้เลิกดีเปิดเวทีให้ได้ชมรอบสื่อมวลชนไปเมื่อค่ำวานนี้นะคะ
หยิบเอานวนิยายอันเรื่องชื่อของนักเขียนมือรางวัล
โดยเป็นผลงานการกำกับการแสดงนะคะ

ให้แฟนละครเวทีนั้นได้ชมเป็นครั้งแรกค่ะ
หลังจากที่นวนิยายเรื่องนี้
เคยถูกนำมาสร้างผ่านจอแก้วมาแล้วหลายเวอร์ชัน
สร้างชื่อเสียงให้นักแสดงมาแล้วมากมาย
จากบทบาทดรอนิรุธค่ะ
ดรวิการดาแล้วก็ออนอิน
นอกจากจะถูกนำมาถ่ายทอดผ่านละครเวทีครั้งแรกแล้ว
ยังมีความพิเศษกับรูปแบบเวที สามร้อยหกสิบ องศา
ที่เพิ่มอรรถรสให้ผู้ชมได้เห็นรอบด้านด้วยค่ะ
หวาดระแวงไม่เข้าเรื่อง ผมบอกคุณหลายครั้ง
แล้วไง ว่าคุณคือศรีภรรยา เอกภรรยา
ในดวงใจของผม ดรวิกันดา อย่าเอาตัวไปเปรียบ
กับศิษย์ทั่วไปเข้าใจไหม ออนอินน้องสาวอาจารย์ถาวร
โดยนักแสดงที่มาถ่ายทอดความนึกคิด
แล้วก็ชีวิตของเหล่าตัวละครหญิงในเมียหลวงครั้งนี้
ก็ได้นักแสดงฝีมือดีค่ะมาประชันบทบาทอย่างลงตัว

นักแสดงสาวผู้ที่เคยสร้างความประทับใจ
ทั้งการแสดงบทบาทนะคะแล้วก็

จากบทบาทซูสีไทเฮาแล้วก็มิสไซง่อน
มาครั้งนี้ค่ะเธอก็รับบทดรวิกันดานะคะ
แล้วก็นุ๊กนิกนันซีนี เอ เอฟ หก

ที่ต้องมาประชันบทบาทเชื่อเชื้อนอารมณ์กันอย่างถึงพริกถึงขิง
โดยผู้กำกับการแสดงนะคะเผยว่าการหยิบนวนิยายเมียหลวง

ก็เพราะเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง
เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เกิดขึ้นจริงกับทุกคน
รวมถึงความพิเศษของเวทีแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
จะทำให้ผู้ชมนั้นได้มุมมองแบบใหม่

รวมถึงบทเพลงที่แต่งขึ้นใหม่ สามสิบ บทเพลง
ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผู้ชมนั้นประทับใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณคุณกฤษณาอโศกสินมาก

อนุญาตให้เราได้นำมาดัดแปลงเป็นมิวซิคอลครั้งแรกของเมืองไทย
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของคน
เป็นเรื่องผู้ชายผู้หญิงเป็นเรื่องผัวเมีย
ซึ่งมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุด
แล้วก็แน่นอนว่าแฟนละครหรือแฟนนวนิยาย

ผู้หญิงทุกคนในเรื่องกลับเลือกที่จะทำร้ายกันเอง

ทุกคนใช้วิธีเล่นอารมณ์ใส่กัน
ทุกคนใช้วิธี ทำร้ายกัน

เพราะฉะนั้นตัวละครที่หายไปทั้งหมดเนี่ย
ก็เลยเหลือแต่ตัวละครผู้หญิง

มันอยู่บนเวทีที่เรียกว่า สามร้อยหกสิบ องศา
เป็นเวทีที่นักแสดงไม่มีที่ไหนให้หลบเลย
ผู้ชมเห็นทุกอย่างเห็นทุกด้าน

เราอยากเป็นผู้สร้างสรรค์งานละครเวทีที่

แต่ก็ยังมีคุณค่าทางอาหารในแง่ของความคิด
เราเชื่อว่าความบันเทิงที่ทุกคนชอบกันเนี่ย
มันสนุกได้แล้วมันก็มีประโยชน์ได้
ใครที่อยากจะไปสัมผัสละครเวทีรูปแบบใหม่บนเวที สามร้อยหกสิบ องศา
พร้อมติดตามการประชันอารมณ์ของนักแสดงมากฝีมือ
ก็ไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันได้นะคะ
เปิดแสดงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มกราคมนี้
ที่ศูนย์ศิลปะการละครสดใสพันธุมโกมล
คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ

ผมจะไปเที่ยวญี่ปุ่น

พัฒนาตลาดเอกสารพวกนี้ไว้ก่อน